ช่วงนี้นะคะมาดูเป็นประเด็นต่อเนื่องจากกรณีที่มีทหารหกนายนะคะ
ลงโทษพลทหารที่อยู่ในค่ายพยักษ์นะคะในอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลา
จนเสียชีวิตไปหนึ่งคนก็คือพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดนะคะ
เรื่องสืบเนื่องก็คือว่าพอเสียชีวิตแล้วญาติบอกว่ายังไม่เอาศพไปเผา
อยากจะให้ทหารทั้งหกนายที่ได้ลงโทษไปมาขอขมาศพก่อนนะคะ
วันนี้ค่ะมาดูความพร้อมกันนะคะสำหรับการเดินทางมาขอขมาครอบครัว
พลทหารทรงธรรมหมุดหมัดจากนายทหารหกนายนะคะ
โดยมีทหารมาคอยรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากวัดคงคาวดีอำเภอศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ โดยล่าสุดนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นได้รับการเปิดเผยจากบิดาของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดนะคะ
บอกว่าได้ตัดสินใจร่วมกับครอบครัวค่ะ
และได้หารือกับทางผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้าแล้วนะคะว่า
ไม่ต้องนำทหารทั้งหกนายเดินทางมาขอขมาศพของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดที่อำเภอศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ครอบครัวของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดนะคะ
นายทหารสังกัดกรมขออภัยค่ะกองพันธหารราบที่หนึ่ง
กรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองนะคะได้เปิดเผยกับทางไทยรัฐทีวีนะคะว่า
ตัดสินใจร่วมกับครอบครัวแล้วนะคะว่าไม่ต้องนำนายทหารทั้งหกนายนั้น
เดินทางมาขอขมาศพของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดที่วัด ขออภัยค่ะ
วัดคงคาวดีนะคะหรือวัดเสาเผาค่ะที่ตำบลเสาเผาอำเภอศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งทางญาติญาติและครอบครัวนั้นเห็นว่า
ทหารทั้งหกนายนั้นถูกลงโทษอย่างถึงที่สุดแล้วนะคะและในขณะนี้ก็ถูกจำคุกอยู่ที่
มณฑนทหารบกที่สี่สิบหกจังหวัดปัตตานีค่ายอิงคยุทธบริหารแล้วนะคะ
ซึ่งทางผู้บังคับบัญชาเองนะคะก็ได้มีการ ขอให้ทางทหารทั้งหกนายก่อนหน้านี้นะคะ
เดินทางมาร่วมขอขมานะคะศพของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนั้นนะคะถือว่าได้กระทำการที่ทำให้พลทหารของเอ่อ
ออภัยค่ะพลทหารทรงธรรมนั้นนะคะถึงแก่ชีวิตค่ะ
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้านะคะว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ทางครอบครัวของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดนะคะได้ตัดสินใจปรึกษานะคะว่า
การเดินทางมาของทหารทั้งหกนายนั้นอาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากค่ะ
และในขณะเดียวกันนะคะครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้วนะคะ
เพียงแต่ว่าขอให้ดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเพียงเท่านั้นนะคะ
แล้วก็บอกว่าในขณะนี้ทางครอบครัวเองก็มีความโศกเศร้าเสียใจพอแล้วนะคะ
แต่ทางพลตรีพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ค่ะยืนยันนะคะว่าถ้าหากว่าไม่ให้นายทหารทั้งหกนายนั้นเดินทางมาร่วมขอขมาศพนะคะ
ก็ทางครอบครัวของนายทหารทั้งหกนายนะคะตัดสินใจที่จะเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจภายในวันนี้ค่ะ
ซึ่งจะเดินทางมาในช่วงเย็นนะคะเพื่อที่จะร่วม ในช่วงของงานตอนช่วงเย็นนะคะ
ทั้งเรื่องของการเดินทางมานั้นนะคะก็จะมีทางพลตรีพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ค่ะ
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้านั้นเดินทางมาด้วยนะคะ
ในขณะที่บรรยากาศภายใน วัดคงคาวดีหรือวัดเสาเผาในวันนี้นะคะ
มีประชาชนแล้วก็ชาวบ้านที่รู้จักกับทางพลทหารทรงธรรมนะคะ
เดินทางมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวค่ะ
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจากตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สองสี่นะคะ
ก็ได้นำกำลังนั้นมาเดินทางรักษาความปลอดภัยที่บริเวณวัดเสาเผาค่ะ
ในช่วงของการประกอบพิธีในวันนี้ด้วยนะคะ
ในขณะที่การสวดพระอภิษฐรรมในวันนี้นะคะ
ทางผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองพันโทสมคิดคงแข็งนั้น
จะเป็นเจ้าภาพในการร่วมสวดพระอภิษฐรรมในวันนี้นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะของการสวดพระอภิษฐรรมค่ะ
และพรุ่งนี้นะคะจะมีการ ชาวปนากิจ ศพของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัด
ซึ่งจะ เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ในขณะที่บรรดาญาติญาตินั้นก็บอกนะคะว่าขอบคุณทางประชาชนแล้วก็คนไทยนะคะ
ที่ส่งกำลังแรงใจนั้นเข้ามาให้กับทางครอบครัวค่ะ
และทางครอบครัวนั้นก็จะเดินหน้าแล้วก็อยู่เพื่อที่จะดูแลครอบครัวกันต่อไปค่ะ